มีปฏิบัติการจับกลุ่มคนร้ายจัดการกับคนร้าย
ตั้งแต่เย็นแปดกุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าไปหลายหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งชุดปฏิบัติการเหล่านี้นะฮะก็ถือว่าเป็นชุดปฏิบัติการนะครับ
ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งสิ้นเลยนะครับ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการบูรณาการร่วมกันของห้าชุดเฉพาะกิจ
ใช่ค่ะมีหน่วยอรินทราชสองหกนะคะหน่วยนเรศวรสองหก
หน่วยคอมมันโด เก้าศูนย์สี่ หน่วยฮานุมานกองปราบราม
แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคสามค่ะ
ที่ได้จัดกำลังพร้อมอาวุธครบมือเข้าประจำจุดต่างๆภายในห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด
เพื่อกดดันแล้วก็จับกลุ่มคนร้าย
ที่เป็นนายทหารกองพันสรรพวุธที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง
ที่ไปเที่ยวไล่กราดยิงผู้บริสุทธิ์นะคะ
ตำรวจทุกชุดอยู่ภายใต้การสั่งการโดยตรงจากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ค่ะ
สำหรับหน่วยอรินทราช สองหก กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนำโดยพันตำรวจเอกคณิตกลิ่นศรีสุข
ผู้กำกับการต่อต้านการก่อการร้ายหรืออรินทราชสองหกนะคะ
นำกำลังพร้อมอาวุธครบมือลงพื้นที่เป็นด่านแรก
แล้วก็เข้าไปปะทะกับคนร้าย
ทำให้มีหน่วยอรินทราชสองหกสองนายเสียชีวิต
ก็คือร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาแล้วก็ดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัยค่ะ
ก็เป็นตำรวจสองนายที่เป็นฮีโร่เป็นผู้กล้าที่ปฏิบัติหน้าที่
โดยไม่เกรงกลัวต่อภัยที่จะมาถึงชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องประชาชนนะคะ
โดยหน่วยอรินทราชสองหกมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ
และยุทธวิธีพิเศษการก่อการร้าย
ด้วยการแย่งชิงตัวประกันและรักษาความสงบในประเทศ
ต้องผ่านการฝึก ห้า หลักสูตรด้วยกัน
เช่นหลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ยี่สิบสี่ สัปดาห์
หลักสูตรการทำลายระเบิด สิบสอง สัปดาห์
แล้วก็หลักสูตรพลแม่นปืนอีกสี่สัปดาห์ค่ะ
หน่วยที่สองนะคะคือหน่วยนเรสวนสองหก
นำโดยพลตำรวจตรีณพลบุญประสิทธิ์
ผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ซึ่งในปฏิบัติการล้อมปราบและปะทะกับคนร้าย
ก็ทำให้สูญเสียร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
ซึ่งเป็นตำรวจพลร่มรุ่นเจ็ดสี่ด้วยนะคะ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกตระกูลก็มีการไปฝึกพิเศษที่เป็นพลร่มกระตุกเอง ครับ
โดยหน่วยนเรสวนสองหกหนึ่งเป็นหน่วยที่มีขีดความสามารถในการรบพิเศษค่ะ
และการปฏิบัติการพิเศษเพื่อตอบโต้ต่อภัยคุกคามที่เป็นทหาร
รวมถึงการก่อความไม่สงบการก่อการร้ายทุกรูปแบบ
ด้วยการปฏิบัติการปกปิดรับผิดชอบการปฏิบัติการทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งมีพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แม้จะติดภารกิจอยู่ในต่างประเทศ
ก็มีการสั่งการแล้วก็อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการครั้งสำคัญตลอด
คือมีการโทรศัพท์วีดีโอคอลสั่งการให้คำปรึกษา
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมีตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
ก็คือพันตำรวจตรีสัตวัฒน์คนชุมหรือว่าสารวัตรเกมได้รับบาดเจ็บเข้าที่ขาด้านซ้ายนะคะ
พระราชินี พระราชทายาท พระบรมวงศานุวงศ์ และปฏิบัติการทางยุทธวิธี
สนับสนุนการปฏิบัติในการปราบปรามอาชญากรรมของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
โดยต่อมาก็คือหนุมานกองปราบนะคะ
ทีมนี้เราได้เห็นหน้าค่าตาแบบใส่ชุดเต็มยศ
แล้วก็รู้จักกันก็ตั้งแต่คดีปล้นร้านทองที่ลบบุรีนะคะ
นี่เป็นทีมปฏิบัติการพิเศษชุดใหม่ที่ขึ้นตรงกับกองบัญชาการสอบสวนกลาง
นำโดยพลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะ
โดยปฏิบัติการครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาด้านซ้ายหนึ่งนาย
ก็คือสิบตำรวจตรีรัฐธรรมนูลทองนานะคะ
ซึ่งเป็นคนที่เข้าไปลากตัวร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาออกมาจากจุดเสี่ยง
หลังจากที่ร้อยตำรวจเอกตระกูลถูกยิง
แล้วก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยถูกสะเก็ดกระสุนปืนเข้าที่ขาซ้ายค่ะ
ผู้บังคับการปราบรามเคยให้เหตุผลในการตั้งชื่อหน่วยฮานุมานเอาไว้นะคะว่า
กองปราบเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีรหัสเรียกขานว่านารายหนึ่ง
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของรามเกียรวรรณคดี
พระนารายเนี่ยมีทหารเอกคู่ใจก็คือฮานุมาน
พิเศษของกองปราบก็คือหนุมานกองปราบ
โดยปัจจุบันหน่วยฮานุมานมีการฝึกอบรมหลักสูตร
ทั้งการต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราชสวัสดิแอดวานซ์
แล้วก็หลักสูตรต่างๆด้วยค่ะ ครับ